ใครที่มีเวลาก็อาจจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด

แต่ว่าใครนะคะไม่สะดวกอาจจะอยู่กรุงเทพ
จะพาไปเที่ยวตลาดโบราณยามค่ำคืนค่ะ

ตลาดนัดโบราณหัวมุมนะคะ
ที่นี่ก็คือว่าร้านค้ารถโบราณ

ทั้งอาหารเสื้อผ้าแล้วก็สินค้าย้อนยุคด้วยนะคะ

มีสินค้าให้เราเลือกช็อปมากมาย

โดยที่นี่จะแบ่งร้านค้าออกเป็นโซนอาหาร

โซนขายของวินเทจค่ะ
โครงการของตลาดนัดรถโบราณ

มีโครงการให้วางคอนเซ็ปต์เป็น

ผลักดันในส่วนของคอนเซปต์ดีๆ

ให้พ่อค้าได้เสร็จ

จุดเด่นของที่นี่คือบรรดารถ
ที่ช่วยเสริมให้บรรยากาศดูมีความ

ร้านชาปอหนอเป็นหนึ่งในร้านค้ารถโบราณ
ที่อยู่คู่ตลาดแห่งนี้มาตั้งแต่แรกเริ่ม

ของร้านซุนฮวด ร้านขายขนมครกใบเตยสูตรเก่าแก่ มาเปิดสาขาที่นี่ โดยพ่วงกับรถโบราณสีเขียวขี้ม้า ให้ความรู้สึกเหมือนได้ย้อนไปอยู่ในยุค หกสิบ ขายดิบขายดีมากๆ จนพ่อค้าแม่ค้ามือเป็นระวิง ใครจะมาซื้อขนมครกใบเตยที่นี่ต้องลงชื่อต่อคิวซื้อนะคะ ส่วนอีกไฮไลท์เด็ดคือร้านตัดผมท่านชายโอเดบาร์เบอร์ที่มาเปิดร้านกันกลางแจ้งเลยทีเดียว
อยากเสริมหล่อลองมาที่นี่ได้ค่ะ อยากหล่อทรงไหนก็ได้ในราคาเดียว สองร้อยห้าสิบ บาท
ต่อกันที่โซนขายของแฟชั่น
ช่วงนี้เทรนด์ใส่สร้อยคอแบบโชเกอร์กำลังมาแรงค่ะ
เลยขอมาลองสวมใส่ดูสักนิด
สาวคนไหนอยากใส่โชเกอร์สวย
มีจี้หลายรูปแบบให้เลือกค่ะ รับรองไม่ตกเทรนด์
นอกจากนี้นะคะที่ตลาดนัดรถโบราณหัวมุมแห่งนี้

สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ขายอะไรคะที่นี่

อันนี้ขายปลาหมึกบดขายอันนี้รสรสอันนี้เป็นรสอะไรอะคะ

ครับ ใช่ สไตล์เรโทรรถคันนี้อายุ เท่าไหร่แล้วอะคะ
ก็สี่สิบกว่าปีได้แล้วครับ
ใช่ครับยังไงถึงขายปลาหมึกบดโดยที่ใช้รถแบบนี้คะ ก็
ผมชอบทานปลาหมึกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมชอบรสเก่าแบบนี้อยู่แล้ว
ผมก็เลยขายด้วยแล้วก็ขับคันนี้มาขายเลยครับ
ที่ร้านคุณหัวเขามีเมนูหลากหลายให้เลือก
ทั้งขาหมูทั้งคากิ มีโต๊ะให้นั่งทานชิวๆ
เห็นขาหมูแล้วท้องร้องเลยค่ะ
เดินเที่ยวจนเหนื่อยแล้วอยากพักสักนิด
ก็มีโซนให้นั่งเล่นสบายได้เช่นกัน
ใครที่อยากลองมาช็อปชิมชิวที่ตลาดนัดรถโบราณหัวมุม
เปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน